คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องการคำอธิบายเหมือนกันนะคะ
หน่วยกู้ภัยอาสาตำรวจทางหลวงอุดรธานีค่ะ
ไปเจอพระเป็นเจ้าอาวาสนะคะ
คือท่านจำวัดอยู่รูปเดียว
แล้วมรณภาพคากุฏิ

เบื้องต้นเขาก็ต้องมีการชนะสูตรตรวจสอบร่างกายเนาะ
เจอเงินอยู่ในตัวทั้งแบบในกระเป๋าย่ามบ้างตามจีวอนบ้างเนี่ย

เป็นวัดป่าคำเป้งอ้านะคะ
ที่ตำบลบุ้งแก้วอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ
นี่ค่ะพระอุดมปัญญาจิตโตวัยเจ็ดสิบแปดปี
เจ้าอาวาสวัดมรณภาพอยู่ในกุฏิ
สภาพก็คืออยู่ตรงที่เก้าอี้เปรย์นอน

เหมือนพอทำพิธีสงฆ์เสร็จเนี่ย

เมื่อเช้าที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ตรวจตามร่างกายเบื้องต้นไม่เจอบาดแผลจากการถูกทำร้าย
แต่พอตรวจสอบในตัวเจ้าอาวาสอย่างที่บอกค่ะ
แต่ว่าอันนี้กู้ภัยเขาไม่ได้ตรวจสอบด้วยตัวเองคนเดียวนะ
คือมันชอบมีประเด็นไงเวลากู้ภัยเขาตรวจสอบศพ
เนี่ยเดี๋ยวก็จะหาว่าเดี๋ยวพอของหายหาว่าเขาขโมยบ้างอะไรบ้าง
นี่ตรวจสอบร่วมกับชาวบ้านผู้นำหมู่บ้าน
กรรมการหมู่บ้านกรรมการของทางวัดนะคะ

ปรากฏว่าเจอเงินมากกว่าหนึ่งแสนบาทในตัวของเจ้าอาวาสค่ะ
ตามเครื่องแต่งกายบ้างตามถุงสะพายย่ามประจำตัวบ้าง
ลักษณะเป็นเงินสดอยู่ในซองค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกระบะอีกหนึ่งคันด้วยนะคะ
ก็เลยต้องส่งมอบทรัพย์สินของเจ้าอาวาส

เจ้าอาวาสไม่ได้มีประวัติโรคประจำตัวอะไร

ก็มาพักอาศัยอยู่ที่นี่รูปเดียวจริงอะนะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านเดินทางมาที่วัดตามปกติ

แล้วก็คณะกรรมการมาตรวจสอบค่ะ
ส่วนสาเหตุเดี๋ยวต้องรอพนักงานสอบสวน

หลังจากที่แพทย์เวรชนะสูตรเบื้องต้นไปแล้ว
ตอนนี้ก็มีการแจ้งข่าวการมรณภาพให้กับญาติญาติทราบแล้ว ญาติญาติก็บอกว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุในการมรณภาพครั้งนี้